ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ทนายความของแพทย์ณปภายื่นหนังสือเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ชูวิทย์วิเคราะห์เทคนิควิธีสู้คดีนี้
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธ
ชูวิทย์ ตี แสกหน้า ไป

วันนี้วันศุกร์ท้ายสัปดาห์นะคะ
ยังคงมีประเด็นเข้มรออยู่

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
คุณเบ้นคุณบอยเนี่ยนะคะยังตามกัน

พี่น้องจังหวัดชายแดนใต้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องนี้กันก่อน
ครับก็วันนี้ที่เทศบาลนคร ยะลาอำเภอเมืองยะลานะครับ
นายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาติจังหวัด
เดินทางมาลดน้ำศพนายนุสนขจรคำ
ที่ถูกคนร้ายปล้นลุมทำร้ายและยิงจนเสียชีวิต
ทำให้มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
คือท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ต้องแสดงความเสียใจ
ให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันอีกนะครับ
จำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตก็สูงขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ

ก็ใช้เงินไปร่วมสามแสนล้านแล้วนะครับ

งบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปีนี้
หกสิบ เนี่ย สามแสนล้านแล้วครับ
เยอะมากนะคะถ้าเทียบกับเอาไปสนับสนุนเรื่องอื่น

ท่านพูดประเด็นที่น่าสนใจ
ท่านบอกว่าตำรวจพยายามป้องกันเหตุอย่างเต็มที่ทุกครั้ง
และหลายครั้งมักมีคนวิจารณ์ครับ
วิจารณ์การทำงานทั้งประชาชน
และกรรมการสิทธิมนุษยชน
ก็ติงตลอดถามว่าทำไมไม่ไปติงพวกวางระเบิดบ้าง
ผมถามหน่อยคนเจ็บห้าสิบหกสิบคน
อย่างนี้ไปละเมิดสิทธิ์เขาหรือเปล่า
คณะกรรมการสิทธิ์เคยทำอะไรไหม
กรรมการสิทธิ์ต้องไปสร้างความรับรู้ให้เขาด้วย
ไม่ใช่พอเกิดเหตุก็วิพากษ์วิจารณ์
ให้กรรมการสิทธิ์ส่งผู้ชายมาทำงานกับเราก็ได้
หรือเป็นสายข่าวให้เราก็ได้
ปกติตำรวจทหารฝ่ายปกครองทำงานอยู่แล้ว

อืมว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเลย
วิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าแหมทหารตำรวจก็ทำงานตลอดเวลาแล้วล่ะคุณนิว
แล้วก็กรรมการสิทธิ์นี่ก็ติ้งนู่นติ้งนี่นะครับ
จนกระทั่งแกเกิดอาการน้อยใจแล้ว
มาเป็นสายข่าวกันไหมมาทำงานร่วมกันไหม

มีคนบาดเจ็บเยอะล้มตายไปเท่าไหร่

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรนะครับ

เพราะท่านคงจะงานนี้คงจะงานหนักนะฮะ

แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้ก็ล่าสุดนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเพิ่งจับได้ครับ

รวบตัวนายสไฮมีสมายแอร์
ค่ะ หัวโจกตัวการใหญ่

ได้ข่าวว่าคนนี้ไม่ธรรมดาด้วย

หมายชื่อนี่ก็ต้องจำนะฮะ
คือมาแอนี่สแมอีนะฮะ สุไฮมี

ส่วนที่อุสตาฟครูสอนศาสนาเมื่อวานนี้

ดังนั้นรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดแปดคนแล้วนะครับ
มองดูการทำงานมอเตอร์ไซค์ที่ไป
แต่ละที่แต่ละที่คือท่านครับ
จะมีเฉพาะในจุดที่เกิดเหตุเท่านั้นนะครับ ค่ะ
สามารถขยายจุดเข้าไปได้ครับเป็นรัศมี

ก็ขยายรัศมีออกไปอีกหนึ่งกิโล ค่ะ

เพราะว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยต้องใช้รถยนต์
ไม่ว่ากล้องใดกล้องหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับ
อย่างเช่นบิ๊กซีในบริเวณบิ๊กซีอาจจะมองไม่เห็น
ก็ขยับไปอีกห้าร้อยเมตรอีกพันเมตรนะครับ
เพื่อขยายการสังเกตการณ์ว่าเริ่มต้นนั่งมอเตอร์ไซค์มาจากไหน

สำคัญเป็นหลักฐานชั้นดีเลยคุณผู้ชม
แล้วมันมีโครงการอะไรนะทางภาคใต้ที่ตอนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน
เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของคนที่เกาะเหตุ

หวังที่จะให้คนที่เคยประพฤติผิดแล้วเนี่ยนะคะ
กลับมาอยู่กับครอบครัวทำดี
หมายความว่าพาคนกลับบ้านนี่คือคนที่ไม่ดี
ค่ะคนที่เคยก่อเหตุต่างหลงผิดต่าง
ก็คือกรณีของคนที่หลงผิดนะครับ
ไปก่อเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างนะครับ
ทางการเขาเปิดโอกาสให้ นะครับพาคนกลับบ้านก็คือ เอาคนที่หลงผิดต่างๆเหล่านี้แหละครับ เอากลับ ใช่ ค่ะ
มากลับมาเพื่อจะกลับมาใช้ชีวิตในสังคมปกติ แล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วโครงการนี้มีประมาณสักกี่คนนะที่กลับมาแล้วเนี่ย ค่ะค่ะ อา
อุ้ย เยอะไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกัน เยอะ สี่พันสองร้อย คนแล้ว สี่พันสอง

ทีนี้แล้วเราจะทราบได้ไหมว่าแหมไอ้คนกลับมาเนี่ยเป็นคนดีจริง

หรือว่ากลับแต่หน้าส่วนใจยังเหมือนเดิม

แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำเข้าไปอีก

โครงการพาคนกลับบ้าน

หรือมากลับมามาก่อเหตุซ้ำอีก

ที่จะต้องจัดการแล้วก็วิเคราะห์

จะกลับมาเป็นพลเมืองดีจริง

ที่เกิดขึ้นวันสองวันนี้ที่ภาคใต้เนี่ย
ค่อนข้างจะเสียหายนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้วนายสุไฮมีสแอร์เนี่ย

ก็ได้ข่าวว่ายังเป็นนะฮะ

ก็ต้องรอให้คืออย่างนี้ครับ

คือไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลได้ทีเดียว

สอบสวนให้ชัดเจนก่อนนะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะออกข่าวหรือว่ามาไล่ประวัติ

หลายวันอยู่นะฮะจนกระทั่งวันนี้นะฮะ

ก็ประกอบกับมีผู้เกี่ยวข้องอีกแปดคน
นะฮะชื่ออ่านยากทั้งนั้นเลยครับ
คุณคุณนิวครับนายอนุวากาซอลุสลันใบหมัด
รวมทั้งหมดแปดคนครับซึ่งมีหมายจับ

มาหลายคดีในพื้นที่ปัตตานีและยาลา
กลุ่มนี้ก็หลบหนีไปยังพื้นที่

อืม เป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่า

ด้วยความรวดเร็วนะครับเฉียบขาดรุนแรงนะครับ
จริงนายนุสนเนี่ยเป็นพ่อค้าติดกันศาสตร์
ถามว่าสมัยก่อนนี่ไม่ถึงขนาดฆ่าแกงอย่างนี้นะครับ
ก็สมมุติว่าไปดักนะฮะจับได้รถมา
ก็ไล่คนลงจากรถ อ่าแล้วก็เอารถไป อืม ค่
แล้วก็ไปเก็บไว้เจ็ดวันหรือเดือนนึง อ่าเพื่อให้เรื่องมันซาซาไปก่อน
เรื่องซามาก่อนก็มาก่อเหตุ แต่ว่าคราวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น
โอ้โหเอาวันเดียวกันเลย จับตอนเช้าเชื่อดคอโยนทิ้ง
เสร็จแล้วก็เอาระเบิดสำเร็จรูปยัดเข้าไปแล้วก็ให้คนเอามาจอด
อืม การกระทำแบบนี้ดูแล้วมันรวดเร็ว ว่องไว นะครับ ค่ะ ค่ะ
เฉียบขาดมาก และก่อให้เกิดความเสียหายถามจริงๆเถอะครับ อืม
ผู้ที่เสียหายเนี่ยใช่พี่น้องมุสลิมไหมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ที่ไปช้อปปิ้งในบิ๊กซีในวันนั้นเป็นพี่น้องมุสลิม นะครับ ค่ะ
ก็คือคนต่างเหล่านี้ผมว่าไม่ใช่หัวใจนี่มันไม่ใช่มนุษย์หรอกครับ
เพราะว่ากระทำการเนี่ยกับเด็กแล้วใกล้เปิดเทอมคนไปซื้อ
ซื้อของที่ บิ๊กซี ค่ะ ชุดนักเรียน
แม่พาลูกไปไปรู้เรื่องอะไรด้วยไม่รู้เรื่องหรอกครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ทางการวิเคราะห์แล้วล่ะครับ
ว่าอันนี้ มันเป็นกลุ่มใหม่ นะฮะ ค่ะ อืม
มียุทธวิธีต่างในการก่อเหตุที่รวดเร็วจู่โจมมากขึ้น
ครับแล้วก็ไอ้ผู้ที่ทำเนี่ย ผู้ก่อการร้ายที่ทำ
ในพื้นที่ด้วย เป็นคนในพื้นที่ เป็นคนในพื้นที่
ที่บอกจับไปเป็นนายกอบตผู้เกี่ยวข้องสี่คนห้าคนต่างเหล่านี้
แล้วอายุก็วัยรุ่น ค่ะ คงต้องดูกันว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไร
คุณชูวิทย์เคยวิเคราะห์ไปว่านอกจากจะหวังผลเรื่องทางเศรษฐกิจ
แล้วเนี่ยเรื่องของจิตใจประชาชนก็มีผลด้วย
แล้วจะเป็นเรื่องความมั่นคงหรืออะไรอีกไหมคะ?
คือทุกเรื่องแหละครับตอนนี้เรายังเสียเงินไปตั้งสามแสนล้านแล้วนะครับ
ไม่ว่าเรื่องไหนนะทั้ง สังคมเศรษฐกิจนะ ครับ อืมค่ะ
ไม่ว่าถึงขวัญและกำลังใจนะครับ

ไม่อย่างนั้นก็ไม่เอาไปที่ไอ้บิ๊กซีนี่หรอกครับ
เพราะบิ๊กซีเนี่ยถามว่าจะมีใครนะมีข้าราชการมีใครไปประชุมที่นี่หรือเปล่า ชาว บ้านทั้ง นั้นแหละครับส่วนใหญ่ก็ชาวบ้านแหละ ค่ะ ไปซื้อ ของ
ชาวบ้านไปซื้อของไปช้อปปิ้งนะครับ
แม่พาลูกไปใส่ชุดหาชุดนักเรียนตัดซื้อของกิน
ไม่มีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องไประเบิด

พุ่งเป้าไปเรื่องละที่เศรษฐกิจ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ

ว่าจะสามารถสยบไฟใต้ได้อย่างไร
ช่วงหน้าเรื่องคุณแพทย์รออยู่แล้ว

ค่ะ หลายคนอยากติดตามสักครู่เดียวค่ะ
เรื่องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเฉพาะของคุณแพทย์
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินคงต้องคุยกันค่ะ

ขณะเดียวกันก็คงต้องให้กำลังใจกันไปด้วย

แต่เรื่องหนึ่งที่คุณชูวิทย์บอกว่าตลกมาก

ตอนนี้ท่าน ทนายความ ของคุณแพทย์ก็บอกแล้วว่า
วันที่สิบห้าพฤษภาจะไป

เพราะวันที่สิบห้านั้นคุณแพทย์จะมีนัดคิวแสดงนะครับ
ซึ่งจริงเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าแหมคิวแสดงกับคิวคดี
ผมว่าคิวคดีนี่มันสำคัญกว่านะครับ
เพราะคิวคดีถ้าไม่ไปแล้วตามมาด้วยหมายจับอีก
ตามมาด้วยพฤติกรรมไม่เข้าไป
ซึ่งจริงเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาส่งไปแล้ว

ครั้งแรกเนี่ยส่งไปที่บ้าน

คุณเบ้นก็พอเห็นปุ๊บรีบโทรศัพท์

โทรศัพท์หาคุณหาทนายความโทรศัพท์หาทนายความของคุณแพทย์ นะครับ
ทนายความแนะนำว่าอย่ารับ

เพราะว่าเป็นของภรรยา

ก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในครอบครัว

นี่มันทนายไปบอกให้รับ

ซึ่งจริงเนี่ยผมมองกลับกัน ว่า
ในฐานะที่ผมเคยมีคดีมามากนะครับ

เอาว่าปีหนึ่งผมมี สิบสามถึงสิบห้า คดี

ปริ้นมาจากตำรวจเนี่ยคดีผมหนาอย่างนี้แหละครับ ค่ะ

จริงเนี่ยนะครับตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
คุณแพทย์รับซะเลย
ว่าไอ้เงินล้านเก้ามาจากคุณเบ้นสามี

จำได้ไหมครับตอนแรกเนี่ยคุณแพทย์แกปฏิเสธ

เงินที่ทำมาจากการทำมาหากินจากการแสดง
ตอนหลังค่อยมารับว่ามีล้านเก้ามีเหมือนกันนะครับ

ทางตำรวจเขาก็เลยเอาตัวนี้มาเล่นว่า

ซึ่งคุณแพทย์เองเนี่ยรับมาตั้งแต่ เดือน

รับมาก็รับมาทีละแสนสองแสนห้าแสน
มาจากคุณเบ้นสามี
ก็ก่อนที่จะแต่งงานแต่งงานกันเมื่อไหร่นะ
พฤศจิกาห้าเก้านะครับก็รับมาก่อน

เรื่องพวกนี้ผู้ชายผมรู้นะครับเพราะอะไร
ก็เป็นแฟนกันมันต้องให้เงินกัน

แหมถ้าขี้เหนียวใครก็จะไปเอาล่ะ

เอ้าก็คุณแพทย์เขาเป็นดาราใหญ่
ถูกไหมครับเป็นดาราเป็นพิธีกร

เงินเท่านั้นก็ไม่ได้ถือว่าเยอะสำหรับสองคนนั้น
ถูกต้องฮะแล้วก็สามารถชี้แจงได้
บอกนี่ได้มาด้วยความเสน่หา

แต่ดันไปปิดบังในเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ต้น

ถ้าไม่บอกถ้าบอกตำรวจไปตั้งแต่ต้น
เปิดเผยเลยแบร์เห็นเลยนะครับ

การให้กันด้วยเสน่หาเป็นแฟนกันมันให้กันได้

มาอ้างในหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าเงินทองตัวนี้

ในฐานะคนรักกันนะครับ
ซึ่งได้คบหาเป็นแฟนกับนายอัครกิจ
หรือเบนเลสซิ่งเนี่ยประมาณเดือนมีนา
เดือนเมษาซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่กลุ่มบุคคล
นายบอยเนี่ยเอาเอาเงินโอนมาให้หนึ่งล้าน

มีการโอนเงินจากนายบอยมาให้นายเบ้นนะครับ
และในนี้ก็บอกว่านายบอยกับนายเบ้นรู้จักสนิทสนมกัน
คือของทนายชื่ออาคมนี่แหละครับ
ทนายของคุณแพทย์เนี่ยชี้แจงมานะครับ
บอกว่าแสดงให้เห็นว่านายบอยกับนายเบ้นเนี่ย
สนิทสนมกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะมา
ก่อนที่คุณแพทย์จะมาคบหากันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นปกติ

ประเด็นที่สองที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือ
ทนายความเนี่ยก็ยืนยันแล้วล่ะว่าจะไปวันที่สิบห้า
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็จะไปล่อหมายจับอีก
วันที่สิบหกถ้าสิบห้าไม่มาสิบหกก็จะไปออกหมายจับอีก

ไปที่บ้านก็ไปเจอเบ้น

ตำรวจก็เลยส่งไปให้อีกเที่ยวนี้ส่งสองที่เลย

คือตำรวจเนี่ยก็ต้องขยันล่ะครับ

เพราะว่าอันนี้เป็นคดีสำคัญ

นะครับเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของสาธารณะ

ผมก็ต้องบอกว่าเรื่องคดีมันสำคัญกว่าอยู่แล้ว คุณแพทย์ก็ต้องขอพักคิวไว้ก่อนนะไม่ไม่ไปขอไปสิบห้าก่อนนะขอไปก่อน

ทนายก็แจ้งแล้ววันที่สิบห้าคุณแพทย์ก็จะไป
เมื่อไปเนี่ยท่านผู้ชมต้องทราบก่อน
ว่านี่เป็นแค่ขั้นตอนของการแจ้งให้รับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยออกมา
คือออกมาก่อนที่จะมีการแจ้งข้อเก่าหาได้เหรอคะ?
หนังสือของขอความเป็นธรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องประหลาดครับ
โดยปกติในฐานะที่ผมเคยมีคดี
ก็เป็นหนังสือที่ต้องร้องขอความเป็นธรรมอายการนะครับ
และที่สำคัญก็คือยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา

เขาจะแจ้งวันที่สิบห้าตำรวจก็บอกแล้วว่าจะเอาคุณแพทย์มา
วันที่สิบห้าเนี่ยทางตำรวจก็จะแจ้งข้อกล่าวหา

นะครับเพราะไอ้เงินล้านเก้าเนี่ยชี้แจงมาไม่ชัดเจนนะครับ
พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งวันที่สิบห้า
แต่นี่มันวันที่เท่าไหร่เองมันยังไม่ถึงเลยครับ
ทางอายการทางทนายเขาก็ทำงานล่วงหน้าแล้วครับ
ทำงานล่วงหน้ายังไงก็แจ้งขอความเป็นธรรม
คือขอความเป็นธรรมก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย

เพราะว่าต้องแจ้งให้คุณทราบก่อนว่าผมมีข้อกล่าวหานี้นะ

พอทราบเราก็ถึงจะร้องขอความ เป็นธรรมถูกไหมครับอ๋ อ
ถ้าเรายังไม่ได้รับแจ้งแล้วเราไปร้องขอความเป็นธรรม
เรื่องอะไรแล้วก็ผมยังไม่ได้แจ้งคุณเลย
แจ้งคุณเมื่อไหร่ก็จะแจ้งสิบห้าเนี่ยคุณจะมาหรือเปล่า
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยโดยทั่วไป
ก็จะต้องแจ้งให้คุณทราบก่อนว่าคุณมีข้อกล่าวหาเนี่ย

เสร็จคุณก็รับทราบข้อกล่าวหาคุณก็ขอความเป็นธรรม

หลังจากที่รับแจ้งรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วการที่มีการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมก่อนแบบนี้
มันจะแปลเจตนาหรือว่าสื่อความหมายได้ยังไงบ้างคะ
แหมก็ถ้าเป็นชาวบ้านก็บอกไปร้อนตัวหรือเปล่า

เขาก็ต้องทำงานของเขากับทนาย
ค่ะ นะครับแต่ก็ไปเชื่อหมดมันก็ไม่ดีนะครับ

ผมพูดตรงนะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย
พูดความจริงดีที่สุดครับ

คุณแพทย์ไม่โดนคดีไปแจ้งข้อกล่าวหาวันที่สิบห้าเนี่ย
เผลอพนักงานสอบสวนก็ไม่แจ้งข้อเก่าหาเพราะอะไร
เพราะพูดตรงเงินได้มาก็ได้มาเสน่หา
ของธรรมดาเพราะฉันเป็นดาราใหญ่

แต่ไปปิดบังเรื่องนี้ไว้ตำรวจก็เลยเอาข้อนี้เป็นข้อพิรุษ
แล้วก็มาแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันสมคบ
คือตำรวจก็มักจะทำงานอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะอะไรครับ
ท่านผู้ชมก็ฟ้องไปก่อนแล้วคุณก็ไปแก้เอาที่ศาล
อันนี้ก็เป็นของปกติเพราะพนักงานสอบสวน
มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานไม่มีหน้าที่ตัดสินครับ
ไม่มีหน้าที่ตัดสินว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด
รวบรวมพยานหลักฐานเห็นมีมากพอแล้ว
อย่างนี้ส่งฟ้องไปก่อนถูกไหมครับ

คุณยังมีขั้นตอนที่ไปร้องขอความเป็นธรรมทางอายการ

คุณนิวจำไม่ได้แล้วก็ที่ข่าวเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเอง
ก็คือในบอสไงในบอสที่ร้องขอความเป็นธรรมในบอส
ลูกเครื่องดื่มชูกำลังที่ไม่ยอมขับรถชนคนโดยประมาทแล้วหนีไป
ก็คนนี้แหละที่ไปร้องขอความเป็นธรรมไปทั่ว
แล้วร้องขอความเป็นธรรมกับใครกับอายการไงล่ะ
ร้องขอความเป็นธรรมกับอายการอยู่เป็นประจำ
ร้องขอความเป็นธรรมอายการครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ร้องไปร้องมากับตัวก็ไม่มาแล้วครับให้ทนายยื่น
เสร็จแล้วยังไม่พอยังร้องขวาความเป็นธรรมไปที่สภานะครับ
ไปที่สปชไปที่คณะกรรมธิการยุติธรรมอะไรเยอะแยะวุ่นวายไปหมด
นี่เป็นเทคนิคพื้นครับถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลบ้างแล้วครับ
บางทีอายการเขาก็รับอย่างกรณีในบอสเนี่ยรับไม่รับก็ห้าปีแล้วล่ะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ชะลอไป ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลย เห็นไหมในกรณีของคุณแพท
นี่ตำรวจแค่ขั้นตอนการแจ้งข้อกล่าวหายังไม่ได้แจ้งวันที่สิบห้าจะแจ้ง
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าแจ้งแล้วก็รอรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ทำสำนวนส่งฟ้องนะครับ
ก็เอาตัวไปอายการนะครับก็ต้องประกันตัวที่ชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้วนะ
ก็ต้องพาไปที่ศาลเพื่อไปขอให้ศาลเนี่ยให้ประกันตัวนะครับ
หลังจากนั้นก็รอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมเรียบร้อยเขียนสำนวนอะไรเรียบร้อย
ไม่มีคุดหลัวไหลแล้วส่งไป อัยการนะครับก็ต้องไปประกันตัวชั้นอัยการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ อ้อ
ทีนี้ในระหว่างนั้นก็จะมักจะมีการร้องขอความเป็นธรรม

ชั้นอายการนะครับในชั้นอายการร้องขอความเป็นธรรมอายการ
อายการก็มี มีครับมีระเบียบปฏิบัติอยู่ครับระเบียบปฏิบัติว่ายังไงครับ

ขอความเป็นธรรมมาทางอายการก็จำเป็นจะต้องให้ความเป็นธรรม
นะครับซึ่งตรงนั้นของคุณแพทย์ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นเลย
สิบห้าเขาบอกว่าเขาจะแจ้งถ้าคุณแพทย์มา
ค่ะ นะฮะทางอายการทางทนายก็ ด่วนรีบขอความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวนก่อน
มันเหมือนผิดขั้นตอนไปนิดนึง
มันประหลาดนะทีนี้ในตรงนี้แหละครับ
ตรงที่บอกว่าของอายการเนี่ยร้องขอความเป็นธรรม
ข้อเจ็ดครับเขามีข้อเจ็ดอยู่ครับ

กรณีข้อเจ็ดนะฮะอุดช่องว่างของระเบียบและการหาลือ
ในกรณีที่ระเบียบนี้ไม่ได้กล่าวถึงไว้
ให้พนักงานอายการใช้ดุลพินิษฐ์ครับ
ให้พนักงานใช้ดุลพินิษฐ์พิจารณาปฏิบัติไปตามที่เห็นสมควร
โดยไม่ให้เสียหายแก่ราชการ
หากจำเป็นต้องหาลือในปัญหาข้อขัดข้อง
ระเบียบปฏิบัติหรือหารือไปยังอายการสูงสุด

ก็ถ้าเกิดส่งหนังสือร้องเรียนมานะครับ
ทางอายการก็จะพิจารณาไปตามระดับขั้น

ดุลพินิษฐ์พิจารณาปฏิบัติได้ครับ

ปีสองปีสามปีห้าปีก็

ค่ะก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่

มันเป็นช่องทางที่เขาจะยื่นได้

ไม่งั้นจะถือว่าเป็นการละเว้น

ก็เพิ่งคุณผมเพิ่งพูดอยู่หยก

คดีขับรถธรรมดาเนี่ยโดนชะลอไปตั้งห้าปีแล้ว
แต่กรณีของคุณแพทย์

ฉันเป็นภรรยาต่างท้องอยู่นะครับ
ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับ
ผัวให้เงินมาละเข้าบัญชีไว้

เหลืออีกล้านห้า แล้วฉันก็ไม่ได้เอาล้านห้าไปทำอะไร ค่ะ
ไม่ได้ไปแปรสภาพเป็นรถเบ้นรถอะไร

ไม่ได้เอาไปไหนไม่ได้ถอนไปสักบาทนึง

ถ้าพูดอย่างนี้ตรงนี้ชัดเจนกว่าด้วย
ร้องขอความเป็นธรรมอายการสบาย
อายการก็สามารถให้ความเป็นธรรมได้

แต่ถ้าไปขอความเป็นธรรมกับตำรวจมันลำบาก

เพราะตำรวจไม่ได้มีหน้าที่ จะรวบรวมพยานหลักฐานตรงนั้น
จะฟ้องอย่างเดียวแล้วก็พยานหลักฐานมันได้แล้ว
เพราะตอนแรกมาบอกว่า

คือในชั้นสอบสวนที่จะต้องให้การต่างบอกไปเลย
ถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดให้ข้อมูลไปให้ครบ
อันนี้เอาคุณนิวพูดดีมากเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้
และบางคนก็ไปเชื่อทนายมากไปเช่น
ไปที่ตำรวจเรียกไปให้การ
ก็ไปบอกว่าเดี๋ยวจะให้การชั้นศาล

เอานะพูดนะเป็นสิทธิ์ทำไมตำรวจเป็นสิทธิ์จริง
จริงก็สามารถที่จะให้การ
เราไม่สามารถจะพูดได้พูดอืออักอัก
เราสามารถไปให้การเป็นตัวลายลักษรได้ครับ
และเอาลายลักษรไปส่งให้พนักงาน

พิมพ์ตามนี้เลยตำรวจก็ต้องพิมพ์ตามนี้ครับ

นี่คือสิ่งที่บางคนไม่รู้แต่บางคนไปเชื่อ
เพราะอะไรก็ทนายเขาจะได้เงินเนี่ย
ถูกไหมหมูก็จะหามจะเอาคานไปสอดได้ยังไง
ก็บางคนเขาไม่รู้กฎหมายเขาก็ไม่มั่นใจ
ไปบอกว่าจะไปสู้ที่จะให้การในชั้นศาล
แล้วก็ถ้าเกิดไปสารก็แสดงว่าคุณยังไม่ให้การตรงนี้

แล้วถ้าเกิดสารลงขึ้นมาคุณก็ไปกลับบ้านนะสิ

ก็ถูกต้องไหมล่ะครับแล้วต้องใช้ใครอะ

ก็ถึงบอกนะครับสู้ด้วยตัวเราสู้ด้วยความจริง

แต่ถ้าเกิดเราไม่สู้เราไม่เชื่อตัวเรา

ตรงนี้มันมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะ พลาด ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณแพทย์
ผมบอกแล้วว่าจริงต้องร้องชั้นอายการ

ค่ะเป็นกรณีตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจน
เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ข้อมูลไปเยอะทีเดียว

ไม่ควร
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า

เอาเป็นว่าที่คุณแพทย์จะไปพบพนักงานสอบสวน
วันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ?
ถูกต้องแล้วดีแล้วเหมาะสมแล้ว

เลื่อนไป๒๒เลื่อนไปทำไม
วันเนี่ยเรื่องนี้มันสำคัญที่สุดต้องไปเลย
แล้วก็เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนสังคม
ก็จับจ้องอยู่จะไปเลื่อนทำไมเจ็ดวันจะไปได้อะไรจะไปเลื่อนทำไม
ไม่ต้องเลื่อนครับสิบห้าไปถูกต้อง

ถามว่าสิบห้าไปแล้วถ้าเกิดตำรวจเขาแจ้งข้อกล่าวหา

เราก็มีหน้าที่ชี้แจง
อย่าไปพูดนะฮะอย่าไปบอกว่าเดี๋ยวไปให้การชั้นศาล
ก็โอเคคุณแจ้งข้อกล่าวหามานะฮะ
ฉะนั้นก็แก้ตัวไปก็นั่นเป็นของปกติครับของกระบวนการถ้าผม
พูดภาษาชาวบ้านล่ะครับก็คือแจ้งข้อกล่าวหามานะ

ก็ต้องส่งไปอายการนะครับอายการนี่คือทนายแผ่นดินนะครับ
เมื่อส่งไปอายการเราก็มีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรมไปที่อายการ
เมื่อร้องขอความเป็นธรรมไปที่อายการอายการก็มีหน้าที่พิจารณา
ก็อย่างที่ผมบอกเป็นหน้าที่ของทางอายการ
จะพิจารณาว่าจะให้ความเป็นธรรมจะรับไว้ไหมจะยกฟ้องค่ะ

มีคำสั่งยุติเรื่อง หรือว่าจะดำเนินการส่งฟ้องต่อไปยังศาล อา
ไปที่ศาลนี่เราก็ต้องจัดทนงทนายทีมพยานหลักฐานไป
ตอนนี้ขั้นตอนนี้ผมก็ดูแล้วแหมมันทะแม่งทะแม่งนะ
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวนนะ
อันนี้ทางทางทนายนะฮะท่านทนายทนายใหญ่ของทางคุณแพทย์นะ
ว่าขอให้พนักงานสอบสวนได้โปรดทบทวน
ระงับการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินข้อหาอื่นนะฮะ
แก่นางสาวณปภาตันตระกูลด้วย
อันนี้ก็แจ้งข้อระงับการแจ้งข้อกล่าวหาแค่ข้อหา
ยังไม่ได้แจ้งนะฮะก็จะแจ้งวันที่สิบห้าเนี่ยนะ
และเพื่อเปิดโอกาสให้นางสาวนภาพาได้ทำมาหากินโดยสุจริต

เพื่อหารายได้มาเลี้ยงมารดาซึ่งป่วยหนักและแก่ชะลา
และได้มีโอกาสเลี้ยงดูลูกน้อยซึ่งเพิ่งคลอดออกมา
ด้วยเหตุหมุนมูลนี้จึงให้เป็นเครื่องอุทาหรณ์สอนใจ
ให้แก่นางสาวนภาได้ใช้ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูบุตร

และการฟอกเงินเติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไป

ก็เอาละก็เขียนไปนะก็อ่านให้ท่านผู้ชมฟังแล้ว

เรื่องพวกนี้นะมันคงไม่เกี่ยวกับเรื่องของความสงสารนะครับ

อายการหรือแม้กระทั่งตำรวจอายการ
กระทั่งศาลก็ไม่สามารถใช้ความสงสาร

อ้างว่าฆ่าคนแล้วก็เอาเงินไปเลี้ยงลูกล่ะ

การมีคดีแล้วความสงสาร

หลายคนอาจจะสงสารแต่มันคนละอย่างกัน

เพราะฉะนั้นก็คงต้องชี้แจงตามข้อเท็จจริง
ครับเพราะฉะนั้นใช้ในกระบวนการตัดสินคงไม่ได้
มันต้องเป็นไปตามพยานหลักฐาน
เอากำลังใจให้คุณแพทย์แล้วก็ทุกคนนะคะ
อายการทั้งพนักงานสอบสวนด้วย
ทีนี้มา ว่าเรื่อง นี้หน่อยคุณมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ

เดี๋ยวนี้คนมันลงมือกัน มันมัน

นี่ขนาดว่าเป็นสามีภรรยากันนะ

พูดง่ายว่าตอนนี้มันเยอะแล้วครับ

เจอภรรยาไปนั่งคุยกับ
ใครเนี่ยนี่คุยกับใครนี่คือใครเนี่ย

จิ้มไปภรรยาแน่นิ่งก็คิดว่าตายฮะ
ก็จับเอาภรรยาไปยัดใส่ท้ายรถ

เคาะกระจกไอ้เคาะประตูกระโปรงรถเรียกคนช่วย
มีภาพก็งัดอยู่คนก็ได้ยินว่าเอ๊ะ
เสียงอะไรมีคนทุบทับเนี่ยเปิดขึ้นมา

นี่เขาโอ้โหนี่มันจริงฮะนี่
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มีน้อยนะ
เพราะว่าเรื่องการสื่อสารนี่แหละครับ
ระวังกันให้ดีนะครับ ทะเลาะกันกล้ากันก็เพราะไอ้การสื่อสารเนี่ยชัดกันไลน์กันนี่แหละครับ เฟซบุ๊กเนี่ยปรากฏว่าก็ไปจับ ค่ะ
ตัวตาสามีได้เนี่ยนะฮะ ชื่อนายณรงค์อินทองผู้ต้องหาใช้มีดแทงนางสาวสุนันทาภรรยาก่อนยัดท้ายรถยนต์นะครับที่นครศรีธรรมราชถูกตำรวจกองบังคับการปราบ ค่ะ
จับกลุ่มได้ที่อาคารเคหะร่มเกล้านี่เองในกรุงเทพเนี่ยหลังหลบหนีมาขอความ

โดยพันธุ์ตำรวจเอกภูมิลินพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้กำกับการห้ากองปราบปราม

เกิดเหตุขับรถไปรับภรรยาจากที่ทำงาน
นะครับแล้วเกิดมีปากเสียงกันนะครับยอมว่าขอ
ยอมรับหากเธอมีผู้ชายอื่น
ประกอบกับพ่อของฝ่ายหญิงไม่ชอบตน

ใช้มีดที่เตรียมมาแทงเข้าไปที่
นางสาวสุนันทาไปสามครั้งก่อน

คิดว่าภรรยาเสียชีวิตประกอบกับตกใจ
ก็เอายัดภรรยาเข้าไปที่กระโปรงรถ

เอาแหวนเอาสร้อยคองสร้อยคอมือเงินสดนะฮะ

ผมถึงบอกว่าต้องระวังให้ดีครับ

ใจร้อนนะโทษะนี่สำคัญที่สุดนะแล้วค่ะ

อันนี้มาจากที่พุมพินอันนี้จากที่บ่อทองชนบุรีอันนี้มาจากมินบุรีนะครับ
อันนี้มาจากจตุจักรอันนี้มาจากนครพนม นะครับมาจากกระบี่ฮะทั่วประเทศไทย
บอกให้มาจากกะบีก็มีบางคนเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกม๔๔
ผมจะไปเกี่ยวด้วยไหมเนี่ยผมนี่เป็นแค่แหม ไม่ใช่นักการเมืองแล้วผู้จัด รายการ
เป็นแค่ผู้จัดรายการสื่อมวลชนเล็กตัวเล็กจะไปเลิกอะไรมสี่
ผมจะไปมีอะไรได้แหมขอผมอย่างอื่นเถอะ

จะตอบได้ยังไงล่ะครับอย่างนี้ผมก็คงอ่านแล้วผมก็ต้องวางไว้นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีครับเขาบอกว่าอันนี้ผมไม่บอกที่นะว่าจังหวัดไหน
เขาบอกเขาเป็นตำรวจสายสืบฮะเป็น ตำรวจชั้นผู้น้อยฮะ ค่ะ
มีความอัดอั้นตันใจแต่พูดไม่ได้เนื่องจากเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ขอให้ช่วยจัดการหาคนดีมาหน่อยเถอะครับ
เพราะว่าเวลาผมไปจับผู้ต้องหาค้ายาบ้าทีไร
ก็โทรมาขอให้ปล่อยอันนี้จริงไม่จริง
อันนี้ต้องไปสอบสวนดูแต่ผมไม่บอกหรอกครับที่ไหน
เพราะว่าไม่รู้เขาใส่ร้ายหรือเปล่า
ของพวกนี้จะไปเชื่อหมดไม่ได้คุณนิว
ผมต้องให้สายลับยี่สิบเจ็ดอรหันต์ของผมไปสอบสวนดูฮะ
ไปลงพื้นที่แล้วไปหาข้อมูลว่าจริงไม่จริง
มีอะไรอย่างนี้จริงไหมชื่อใครมายังไง
ไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอกครับ

เห็นคุณผู้ชมส่งมาเยอะแยะแบบนี้นะคะ
เรื่องยังไม่หมดนะคะยังมีอีกเยอะเลย
อีเมลก็ส่งมาเยอะนะคะคุณชูวิทย์

ตามเรื่องรับเหมาก่อสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่ง

อันนี้ก็เขียนว่าให้ป่าชูวิตตีแสกหน้าให้เข้าใจด้วย
โอ้โหที่ผมพูดไปตั้งแต่มันปีมาโว้แล้วครับ

ส่งมาค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณชูวิทย์เอาเรื่องอะไรอีเมลนี้ล่ะค่ะ ตีแสกหน้า แอท ไทยรัฐ ดอท ทีวี คุณชูวิทย์พร้อมกับ ยี่สิบเจ็ด อรหันต์พร้อมเอาเรื่องอยู่แล้วนะคะ และวันนี้หลากหลายประเด็น ครับ
ที่เราคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณแพทย์นะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
เรื่องของสถานการณ์ไม่สงบในภาคใต้

เชื่อว่าวันนี้คนไทยได้ตาสว่าง
กับเรื่องราวที่คุณชูวิทย์ได้ให้ข้อมูลกันแล้ว

วันนี้หมดเวลาลากันเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์พักนะครับ
เจอกันวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ